บันเทิงไทยรัฐค่ะเราขอเกาะติดข่าวข่าวนะคะของอดีตนักแสดงค่ะคุณทีภูมิธน วัฒน์นะคะ
ซึ่งบอกเลยว่าเราติดตามสถานการณ์ค่ะเพราะว่าเขาได้ป่วยเป็นโรควรรณโรคทับตับ

หลายวันมานี้ค่ะมีการตั้งข้อสังเกตกันหลายอย่าง
โดยเฉพาะความบริสุทธิ์ใจในการแสดงยอดเงินบริจาค
รวมไปถึงความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แต่อดีตนักแสดงดังกล่าวค่ะยังโพสต์คลิปแล้วก็มีโพสต์เลขบัญชีของตนเอง
เพื่อเป็นช่องทางให้คนบริจาคเงินให้อยู่นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังใหม่ของคุณทีนะคะ
ในพื้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ปรากฏว่ามีเพื่อนชายคนสนิทของที
ได้มาบอกผู้สื่อข่าวว่าคุณทีมีอาการไข้สูง

ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะผู้สื่อข่าวยืนยันว่า

แต่ว่าไม่ยอมปรากฏตัวนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะผู้สื่อข่าวได้สอบถาม

ยืนยันว่าคุณทีนั้นเพิ่งจะเข้ามาอาศัย

แล้วก็มีการทำป้ายสีเหลืองติดตามซอยต่างค่ะ

ซึ่งก็ไม่ทราบนะคะว่าทำไปทำไมค่ะ
ปรากฏว่าเจ้าตัวได้ลบโพสต์ลบคลิปต่างออกหมด
รวมไปถึงเลขที่บัญชีก็ไม่มีอยู่แล้วนะคะ
ผลปรากฏว่ามีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลย
ส่วนใหญ่ยังอยากให้คุณทีแสดงความบริสุทธิ์ใจ

รวมถึงบอกความจริงกับสังคมค่ะ
ว่านำเงินไปใช้จ่ายอย่างไรบ้าง
บางส่วนก็มีการต่อว่านะคะว่าอย่าเอาความเจ็บป่วย
ความน่าสงสารมาหากินกับความใจดีของคนไทย
เพราะไม่อย่างนั้นคนที่เขาตั้งใจช่วยเหลือ

เพราะว่าเขาออกจากบ้านเอื้ออาทร
ก่อนหน้านี้บ้านเอื้ออาทรเป็นห้องเช่า
คุณทีให้ข้อมูลก่อนหน้านี้ว่าอยู่กินกับคุณแม่
คือหุงหาอาหารอยู่ด้วยกันกันสองคน
ความเป็นอยู่ยากลำบากแล้วก็รันทศเลยทีเดียว
แล้วจู่ค่ะเขาก็หลังจากมีการรับบริจาคมาใช่ไหมคุณ

เพื่อนในบ้านเอื้ออาทรเขาบอกว่าดูมีพิรุษ
รีบร้อนที่จะย้ายออกจากบ้านเอื้ออาทร
และท้ายที่สุดที่มันมีพิรุษยิ่งกว่านะคะ

แล้วก็มีการทำบุญบ้านเลี้ยงพระชุดใหญ่
หลายคนก็แบบเอ๊ะถ้าไปเช่าบ้านหลังใหม่
ไม่เห็นถึงขั้นจะต้องทำบุญบ้านขนาดนั้น
คุณทีให้ข้อมูลมาก่อนหน้านี้นะคะ

เขาบอกว่าบ้านนี้คุณทีไปเช่าบ้านมา

ไม่น่าเชื่อว่าจะให้เช่าในราคา สองพัน บาท

รวมไปถึงรถคันหนึ่งเห็นไหม
จอดอยู่หน้าบ้านเขาบอกว่าเป็นรถของใคร

คุณทีไม่ได้อยู่กับคุณแม่แค่สองคน

มีแฟนสาวอีกหนึ่งคนที่คอยดูแลอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทีบริสุทธิ์ใจ

กรุณาเถอะค่ะนำออกมาบอกเลยนะคะ
ยอดเงินที่คุณได้ไปเนี่ยเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นคุณอย่าดูถูกน้ำใจคนไทยนะคะ